ยังอยู่กันที่เรื่องของการจับยาเสพติดนะคะ

หลายครั้งหลายคราเห็นคดีแบบนี้ขายยาเ พื่อหาเงิน ไปแต่งงาน สุดท้ายแล้วจบไม่สวยเลยสักคู่เดียวนะคะสุดท้ายก็ต้องถูกจับเข้าคุกค่ะคราว ค่ะอื ม ค่ะ
นี้เป็นคิวของสองชาวเขาเครือข่ายยาเสพติดเรือนจำนะคะ นายสมชายหรือว่าเซงก๋อแซ่ย่าง
แล้วก็นางจันแฮชาวลาวถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามจับกลุ่ม
ล่อซื้อยาเสพติดที่ลานจอดรถสถานีบริการน้ำมัน
ย่านยานนาวากรุงเทพมหานครค่ะก็จับตัวได้พร้อมยึดของกลางเป็นยาบ้า
หกพัน เมตรนะคะหลังจากนั้นก็ไปขยายผลตรวจค้นบ้านพักที่ซอยอยู่ดี
เขตบางคอแหลมก็พบของกลางเป็นยาบ้าอีกจำนวนนึงค่ะ
สอบสวนนายสมชายให้การรับสารภาพ บอกว่าที่ทำแบบนี้
เพราะว่าต้องการหาเงินไปสู่ขอแฟนสาวแต่งงาน ก็เลยตัดสินใจรับจ้างลักลอบขนยาเสพติด
ไปส่งในจุดที่มีลูกค้าสั่งซื้อค่ะแต่ไม่เคยเห็นหน้านะคะว่าผู้สั่งซื้อนั้นเป็นใคร
ซึ่งยาบ้าทั้งหมดก็รับมาจากจังหวัดนครนายกอีกที ซึ่งถ้าหากครั้งนี้เขาทำสำเร็จเนี่ย
เขาจะได้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาทด้วยกัน เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ ด้านพันตำรวจเอกพันธนะนุชนาถรองผู้บังคับการกองปราบปราม
ก็บอกนะคะว่าจากการสอบสวนพบว่ามีการโทรศัพท์สั่งยาเสพติดจากในเรือนจำ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะว่าเป็นเรือนจำที่ไหน เพราะตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการอยู่ค่ะ